วันนี้แล้วนะคะวันแรกค่ะกับรายการทอล์กโชว์น้องใหม่ของเรา
กับรายการจัดจานยานวิพา

ห้าโมงเย็นวันนี้ห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชม

พร้อมจัดเต็มความจัดจ้านเสิร์ฟความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
แม้จะเป็นพิธีกรน้องใหม่นะแต่ว่าทั้งสามคนฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะ
เฮฮาครบรถอรรถรสเนี่ยเกินต้านจริงแถมความสามารถยังรอบตัวด้วย
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นละครแหมครบเครื่องจริง
พออยู่ด้วยกันสามคนนะบอกเลยนะมันปล่อยมุกแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างนี้เลยนะคะ
เคมีเนี่ยมันเข้ากันจริงๆและให้สมกับเป็นรายการจัดจ้านย่านวิภานะคะ
ตามสโลแกนใครไม่จัดเราจัดค่ะ
แขกรับเชิญเทปแรกสุดปังจากพี่หนุ่มแล้วก็พี่มดดำ
คู่พิธีกรเพื่อนซีนี่แหละที่เขาจะมาเมาส์ที่สำคัญเขาจะมาเผากันแน่นอนนะคะ
ในสตูเนี่ยเออก็บอกสตูเนี่ยร้อนเผาเลยนะ
มีทั้งเรื่องเล่าที่ผู้ชมเนี่ยคาดไม่ถึงค่ะหรือจะเป็นเรื่องลึกลับค่ะ
ความสัมพันธ์เพื่อนซีของทั้งคู่นะที่ไม่มีใครเนี่ยเคยรู้มาก่อน
คุณผู้ชมจ๋าพลาดไม่ได้จริงค่ะ
กับการที่พี่มดดำคชาพานะโดนแกล้งขั้นสุดเลย
ขุดประเด็นส่วนตัวมาเมาส์มอยผ่านหนุ่มกัญชัยจนต้องร้อง
อุ๊ยอุ๊ยอ่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันสักเล็กน้อยจ้า
สนุกมากแล้วค่ะ จริง โบ๊ะบาแบบโอ้โห
สำหรับพวกเราก็ใหม่มากแต่ว่าก็สนุกมากเราค่อนข้างเข้าขากันได้ดี
วันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ถ่าย แต่ว่าถ่ายได้สองเทปเลย สุดยอด เลิศ

แต่เราโชคดีตรงที่เทปแรกของเราเราได้แขกรับเชิญที่แบบเก่งมาก
แล้วเขาพูดเก่งนะครับคือเอาว่าการทำพิธีกรอะ
คือบางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแขกรับเชิญ
ที่สุดเราไม่ค่อยเห็นเขาออกรายการแบบทอล์คคู่กันมานานมากแล้วนะ
จากเขาอะไปสัมภาษณ์คนอื่น แต่ว่าในมุมที่เขาจะได้มาพูดแบบซึ่งกันและกันอะไม่ค่อยมี
การแฉกันเองเผากันสตูไฟไหม้เลย

ใครไม่จัดเราจัดที่นี่ที่เดียวจัดจ้านย่านวิภาค่ะ

วันอาทิตย์นะคะ ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นทางช่อง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

และตอนนี้นะคะใครขับรถไปไหนเนี่ย
เจอป้ายรายการจัดจ้านย่านวิพาบนจอใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
สามารถถ่ายรูปมาอวดกันสักหน่อยที่สำคัญแท็กมาหาในไอจีไทยรัฐทีวีด้วย
ย่านไหนคะถ้าถ่ายย่านนั้นได้เลยนะ
และเราก็มีให้คุณนะได้เห็นถึง แปดสิบสี่ จอทั่วประเทศเลยคุณผู้ชมค่ะ
ป้ายใหญ่แบบนี้ใครอยู่ย่านไหน
ถ่ายรูปมาแท็กในไอจีไทยรัฐทีวีด้วย

ใช่ค่ะห้ามพลาดนะคะจัดจ้านย่านวิพานะคะ